มีครอบครัวหนึ่งเข้ามาร้องขอความช่วยเหลือกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
บอกว่าขับรถไปกันเนี่ยแถวประจวบคิริขัน
ถูกตำรวจไล่ยิง

ยิงเลยเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาไปแจ้งความแล้วแต่คดีมันไม่คืบหน้าฮะ
มันอยู่ทางนู้นนะ มันอยู่ทางนู้น แล้วมันแทงนะ มันอยู่ทางนู้น อุ้ยยิงเหรอ น้องซินหมอบลงลูก
นี่ฮะ คือ จะมีทั้งเสียงรถเสียงปืนนี่ครับ

เป็นคลิปเหตุการณ์ที่คุณเก๋งนะคุณเก๋งคือคุณธนยศทองมี
อายุสามสิบสามที่เสียงผู้หญิงในรถเรียกเมื่อสักครู่นี้
นั่นคือภรรยาของเขานะฮะภรรยาคือคุณวาเศรษฐีส่งเสียงนะครับ
หรือว่าคุณแพ็คอายุสามสิบเอ็ดแล้วก็มีลูกอยู่ในรถด้วย
เอาคลิปเนี้ยที่อัดคลิปเอาไว้ได้เนี่ย
มาร้องเรียนกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
บอกว่าวันนั้นเนี่ยถูกกลุ่มตำรวจนอกเครื่องแบบ
ไล่ตามยิงรถนี่ฮะวันนี้มาร้องกับทนายตั้มแล้วนะครับ
อ่า ตอนนั้นเนี่ย คุณเก๋งธนยศบอกว่า
กลับจากไปส่งมันสำปะหลังที่อำเภอสามรอยยอด
แล้วก็อำเภอปรานบุรีประจวบคิริขัน

วันเกิดเหตุคือสามสิบพฤษภาคมช่วงเที่ยงคืนห้าสิบนาที
เกือบจะตีหนึ่งคุณวาเศรษฐีบอกว่าสามีนะ
ก็คือคุณธนยศ ขับรถตู้นิสสันสีเทา
กลับมาจากอำเภอบางสะพานในรถมากันห้าคน
ก็คือธนยศสามีที่เป็นคนขับมีวาเศรษฐี
ภรรยาเนี่ยนั่งข้างคนขับนี่นะฮะตามผังแบบนี้เลยนะครับ
เป็นรถตู้นะครับแล้วก็มีลูกชายวัยหนึ่งขวบสามเดือน
คือน้องสันลูกชายคนนี้เนี่ยคุณแพ็ค
ภรรยาเนี่ยอุ้มอยู่ที่เบาะหน้าข้างคนขับ
แล้วมีน้องซินอายุเจ็ดขวบนั่งหลังคนขับ
อีกคนนึงชื่ออ้ำเป็นหลานชายนะฮะ
นายพรชัยนาเครือนั่งอยู่ด้านหลังของคุณแพ็ค
ภรรยาของคนขับแบบนี้นะครับ
ขับรถมาถึงอำเภอสามร้อยยอดกันเนี่ย
มีผู้ชายสี่คนขับรถเก๋งสีดำ
ไม่ทราบยี่ห้อและไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อยู่ดีเนี่ย ลงมาจากรถ
แล้วเอาไฟฉายมาส่องที่รถเรียกให้จอด
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยมันเป็นที่มืดนะ
เขาก็เลยกลัวกันว่าจะเป็นโจรหรือเปล่า

มีรถเก๋งสีดำจอดอยู่แล้วมีผู้ชายสี่คน
ไฟฉายส่องมาบอกให้จอดนะ
เขาก็กลัวอันตรายก็ไม่หยุดนะ
ผู้ชายกลุ่มนั้นก็เลยขับรถไล่ตามแล้วไล่ปาดหน้า
ขับข้ามมาถึงพื้นที่อำเภอปรานบุรี
จากนั้นเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นหกนัด
คุณธนยศก็ขับรถหนี
แล้วมุ่งไปขอความช่วยเหลือที่ป้อมตำรวจที่อำเภอปรานบุรี

ปรากฏว่าชายสี่คนนั้นที่ขับรถเก๋งสีดำเนี่ย

แล้วลงมาจากรถถือปืนจ่อมาที่หัวของคุณแพ็ค

นี่นะฮะซึ่งเธออุ้มลูกชายไว้หนึ่งขวบกว่าอยู่ด้วย
มีเสียงผู้ชายที่เป็นคนขับรถเก่งเนี่ย
พูดขึ้นมาว่าบอกพวกเขานี่แหละตำรวจ
คือไปจอดป้อมตำรวจแล้วตามมา

นี่กำลังจะเข้าป้อมนะฮะภาพนี้เขาบันทึกเอาไว้ตลอด
พอเข้าไปป้อมตำรวจกะจะไปขอความช่วยเหลือ
เก๋งสีดำคนนั้นตามมาแล้วบอกพวกเขานี่แหละตำรวจ
ค่ะ เพราะว่ามันกลางดึกนะ
ก็เลยขอให้กลุ่มชายชะกันกลุ่มนั้นเนี่ยคือถ้าเป็นตำรวจจริงหรืออะไรจริงก็ตามเนี่ย
งั้นลงมาป้อมตำรวจก็ไม่มีใครช่วยอะไรเลยไม่เจอใครเจอแต่ผู้ชายกลุ่มนี้บอกพวกเขานั่นแหละตำรวจ
งั้นพี่ไปคุยกันที่ปั๊มน้ำมันไหม เดี๋ยวถัดไปเนี่ยจะมีปั๊มปตทนาห้วยอยู่
แต่พวกนั้นก็ไม่ยอมอีกนะ สามีก็เลยฉวยโอกาสขับรถหนีไปอีก ตั้งใจว่ายังไงเนี่ยไปที่ปั๊มดีกว่า
อย่างน้อยก็ยังปลอดภัยคนเยอะหน่อยไฟสว่างด้วย พอไปถึงปั๊ม สามีเลยโทรหาตำรวจสภ.ปราณบุรีเจ้าของพื้นที่
บอกให้มาช่วยหน่อยมาตรวจสอบให้หน่อย ระหว่างนั้นรถของผู้ชายกลุ่มนั้นยังไม่ได้ขับตามมาแล้วนะฮะ
มาแล้วหนูก็เลยพูดสวนกลับไปว่ามึงเป็นใคร

พอหนูหันไปเห็นปืนที่เขาแบบจ่อให้เราลงอะค่ะ

กรี๊ดอะค่ะแล้วก็อุ้มลูกเล็กอยู่ด้วยอะค่ะ
คือเรื่องนี้มันต้องถามใจคุณผู้ชมด้วยนะ

มีผู้ชายสี่คน
ซึ่งถ้าเท่าที่ฟังอาจจะไม่ได้แต่งชุดตำรวจหรืออาจจะแต่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่แต่ต่อให้แต่งชุดตำรวจแล้วถ้าเอาปืนมาเจาะกันแบบนี้คือมันก็ยังไงล่ะ
คือต่อให้แต่งชุดตำรวจแต่ว่าเอาไฟฉายมาโบกแล้วก็เป็นรถเก๋งสีดำ
ไม่ใช่เหมือนรถตำรวจอยู่ริมถนน
ไม่ไม่กล้าลงดิฉันไม่กล้าลงดิฉันไม่ลงอะ

เอาจริงมันน่ากลัวดูเวลาด้วยดูอะไรด้วย
ครอบครัวนี้บอกอุตส่าห์ขับไปเนี่ยไปเจอป้อมตำรวจที่ริมถนนที่ปรานบุรี

ขับไปถึงป้อม ไม่เจอตำรวจที่ป้อม

คันนั้นนั่นแหละสี่คนขับตามมาบอกพวกเขานี่แหละตำรวจ

แล้วบอกให้ลงจากรถเขาก็ไม่กล้าลง
คืออย่างน้อยโชว์บัตรโชว์ป้ายโชว์อะไรให้รู้หน่อยได้ไหม
มาแบบมาให้มันเป็นทางการนิดนึงดีไหม

ใครจะลงอะต่อให้แบบใส่ชุดเครื่องแบบมาคุณเอาปืนมาเจาะ

เขาเลยบอกงั้นพี่ตามไปที่ปั๊มน้ำมันไหมข้างหน้ามีปั๊มน้ำมัน

วันนี้เลยมาขอความช่วยเหลือกับทนายตั้ม

สุดหนึ่งในผู้ก่อเหตุตกลงเป็นตำรวจจริงนะฮะ

วิธีกงวิธีการมันเป็นยังไง
เอาเป็นว่าตำรวจยศจ่าสิบตำรวจนายหนึ่งนะ
สังกัดสพสามร้อยยอด
ติดต่อมาบอกขอเข้าพบผู้เสียหาย
เพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อย
โดยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้ไปร่วมกับอาสา
เพื่อตรวจค้นเรื่องของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทางฝั่งครอบครัวนั้น
ก็ตกใจมากโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในรถ
มีคนนึงนี่น้องอายุเพิ่งเจ็ดขวบเท่านั้น
ทุกวันนี้หวาดภาวะเวลาได้ยินเสียงแตรรถเลย
เพราะว่าคุณที่ไล่ตามคุณยิงตามด้วย
นี่ฮะคือทางครอบครัวเขาบอก
เขาไม่ไหวอะเขาขอดำเนินคดีเอาเรื่องให้ถึงที่สุดก็แล้วกัน
ทนายตั้มบอกว่าจากการสอบถามข้อเท็จจริงเนี่ยพบว่าทางผู้เสียหายไม่ได้มีพฤติกรรม

หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไหนจะเรื่องของอาวุธปืนอีกเอาไปไล่ยิงเขาเอาไปจ่อเขาอีก
เพราะว่าการที่ทำแบบนี้รถก็ไม่ไม่มีไม่ใช่รถตำรวจไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ไม่ได้แสดงตนว่าเป็นตำรวจอยู่ก็ไปไล่ยิงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันก็เกินกว่าเหตุไปเยอะนะครับมันอาจจะเข้าข่ายของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยเขาได้มีการไปแจ้งความไว้แล้วล่ะแต่ว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ไม่มีการดำเนินการอะไร อ่า
ตั้มบอกไม่ใช่แค่เกินกว่าเหตุมันเกินกว่าเหตุไปเยอะ
ส่วนคนขับรถในวันเกิดเหตุนะครับคุณธนยศนะฮะที่เป็นคุณพ่อเป็นสามีนี่ฮะ
บอกว่าปกติแล้วใช้เส้นทางนั้นเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าบ้านอยู่แถวนั้น
ชาวบ้านก็บอกกันอยู่ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง ยังรู้สึกอยู่ว่าโอ้โหแบบนี้มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
เรียกตรวจค้นแบบที่ชาวบ้านเขาไม่มั่นใจเขาไม่หยุดจอดนี่คุณขับไล่ยิงเลยเหรอ
แล้วมันเป็นทางเปลี่ยวด้วยนะตลอดเวลาที่ถูกตำรวจชุดนั้นขับรถไล่ตามเนี่ย
ได้แต่ภาวนาขอให้เจอบ้านคนนะ จะได้แวะไปช่วยเหลือแต่มันไม่เจอคุณรัช พร เดชบุญเจอป้อมตำรวจก่อน กลายเป็นว่าหนักกว่าเดิมอีก จอดรถลงไปเจอคันนั้นมาประกบแล้วบอกพวกเขาเนี่ยแหละตำรวจแล้ว เอาปืน ค่ะ อืม ไม่เจอเลยใช่ไหม เพราะป้อมไม่มีตำรวจอยู่ ขนลุกเลยค่ะ
จ่ออีก นี่ยังยังไม่คิดเลยว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยรอดชีวิตมาได้ยังไงอะคือแม้กระสุนจะไม่ถูกรถอะแต่หากวันนั้นเขาขับหนีแล้วเกิดเขาตกใจหรือพลาดขึ้นมา
ประสบอุบัติเหตุเนี่ยจะทำยังไง
ไม่ได้มีแค่เขากับภรรยานะมีลูกมีหลานอีก
อายุเจ็ดขวบกับขวบกว่านะหลานอีกคนนึงอีกนะ
ตอนนี้ทุกคนบนรถเนี่ยห้าคนเนี่ยสภาพจิตใจเนี่ยโอ้โหย่ำแย่มาก
คือตอนนี้ จิตใจ บอกตรงเลยว่าระแวงหมดเลยครับ
ไม่ว่าจะรถจอดหรือว่ารถมาจอดหน้าบ้านหรือว่ารถตามหลัง
แม้กระทั่งรถขี่ผ่านฉลอยเลยผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคือใครอะไรอย่างนี้
อันนี้จากข้อมูลของทางฝั่งของผู้เสียหายที่เขาประสบเหตุนะฮะ

มาขอความช่วยเหลือเพื่อขอความคืบหน้าทางคดีจากทนายตั้มด้วย
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่ฮะคืนวันเกิดเหตุท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ
รถตู้ของฝั่งผู้เสียหายแล้วมีรถคันหนึ่ง

ขับไล่ตามเลยนี่บนถนนรอพชห่างจากจุดที่หนึ่ง
ที่ตำรวจขับประกบเนี่ย แปดจุดสอง กิโลเมตรนะฮะ
ขับไปนะครับบันทึกภาพเหตุการณ์ตอนตีหนึ่งสิบห้า
เวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเร็วกว่าเวลาจริงสักสิบห้านาที
เพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกเขาเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนห้าสิบ
ค่ะแต่ในกล้องวงจรปิดเวลามันจะเร็วกว่านี่ฮะ
เป็นภาพที่ตำรวจขับรถไล่ประกบรถผู้เสียหายแบบจี้ท้ายเลยอืม
อ่าแล้วก็ผ่านกล้องมุมนี้ไปมุมที่สองมุมที่สาม
เป็นกล้องบนถนนรอพช ในพื้นที่ตำบลปรานบุรี
ก็เป็นภาพขณะไล่ประกบเหมือนกับมุมแรกเลย
คือไล่แบบไม่ลดละเลย คุณธนยศเขาถึงบอกเกิดผมพลาดพลั้งขึ้นมา ค่ะ
ตกใจขึ้นมาแล้ว รถคว่ำรถชนขึ้นมาเนี่ยอืม
ใครรับผิดชอบ ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับช่วงเย็นวันนี้ฮะ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดอ่า
เป็นพื้นที่รับผิดชอบนะฮะภูทรภาคเจ็ด ทางตัวแทนของทนายสิทธานะครับ
ไปกับครอบครัวนี้นะฮะไปยื่นหนังสือเพื่อขอติดตามความคืบหน้าทางคดี
ต่อทางตำรวจภูทรภาคเจ็ด ทางตำรวจท่านก็มารับหนังสือมารับเรื่อง
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปที่สพสามร้อยยอดนะฮะที่ประจวบคิริขัน
เพราะถ้าดูจากพื้นที่แล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่ในพื้นที่ของสพสามร้อยยอดหรือเปล่า
ค่ะก็เลยไปถามกับทางภูมิกับการสพสามร้อยยอดนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสาโรธพิมคุณากร แล้วเราก็ได้ข้อมูลว่า
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยก็คือช่วงยี่สิบเก้า
พฤษภาคมหรือว่าลอยต่อในช่วงสามสิบอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นเนี่ย
เวลาประมาณสัก ตีหนึ่งได้เนี่ย หนึ่งในกลุ่ม ชายชะกันที่ไปขับรถไล่ตามเขา
แล้วเป็นตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจจริงนะฮะ
จ่าสิบตำรวจพงพัฒน์รื่นพิรมเป็นสายตรวจของสพสามร้อยยอด
อ่า ท่านภูมิกับการสพสามร้อยยอดบอกว่าอย่างนี้
วันนั้นสพสามร้อยยอด มีการตั้งด่านตรวจความมั่นคงอยู่สองจุด
มีภารกิจก็คือสกัดขบวนการค้ายาเสพติดส่งยาเสพติด
กับสกัดแก๊งขนแรงงานต่างด้าว แล้วรถต้องสงสัยรถเป้าหมายเนี่ย
จะเป็นรถตู้ทึบหรือรถพลิกอัพที่มีผ้าใบปกคลุมอืม
วันนั้นผู้เสียหายเขาขับรถตู้ วันเกิดเหตุรถผู้เสียหาย รถตู้
เข้าข่ายรถต้องสงสัยตำรวจจึงเรียกให้จอดแต่ผู้เสียหายขับรถหนีไม่ยอมจอด
มก็เลยมีการขับรถไล่ตามแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
เพื่อสกัดและยับยั้งให้ผู้เสียหายหยุดรถนี่รถตู้คันนี้ ค่ะ
แต่ผู้เสียหายก็ยังไม่หยุดก็มีการไล่กัน
จนรถตู้เนี่ยไปหยุดที่ป้อมสายตรวจที่ปรานบุรี หรือว่าป้อมลุ่มโพ
เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบที่รถพบว่าในรถมีพ่อแม่ลูก
นี้นะแล้วไม่แต่ไม่ได้อธิบายเขาใช่ไหม
วันรุ่งขึ้น ได้ไปติดต่อแล้วก็เข้าไปขอโทษผู้เสียหายทันที
ประมาณอย่างนั้นแต่ทางผู้เสียหายเขาบอกว่า
เขาไม่เขาไม่ยอมเขาขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะมองว่าอย่างนี้เนี่ยมันเกินไป ทีนี้ทางตำรวจเนี่ยบอกว่าได้ดำเนินการสอบทางวินัยแล้ว
เดี๋ยวจะตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงส่วนทางคดีอาญาเมื่อมีการแจ้งความเนี่ย
ทางผู้เสียหายไปแจ้งที่สพปรานบุรีซึ่งเป็นท้องที่รับผิดชอบ
แต่ตำรวจคนนั้นเนี่ยเขาเป็นตำรวจของสพสามร้อยยอด
ซึ่งตำรวจบอกว่าวันนั้นไปกับอาสา บอกว่าที่ป้อมเนี่ยพอเห็นว่าอ้าวมีพ่อแม่ลูกเหรอก็เลยปล่อยไป
แต่ทางฝั่งรถคันนั้นเขาบอกโอ้โหพี่ที่พี่มาดูเนี่ยพี่เอาปืนจ่อเข้ามาอย่างนี้เลย
แล้วระยะทางก่อนจะถึงป้อมเนี่ยวิ่งไล่มาแบบยิงปืนด้วย
อะไรอย่างเงี้ยชั้นชิดเป็นใครก็ตกใจนะคะ